แรกมาดูฝีมือคนไทยสำหรับ ผลิตภัณฑ์ดีๆกันหน่อยครับ
ใช้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ใยกัญชงแฮนดเมส
บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเลยนะคะ
เป็นผลงานของคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
และตอนนี้กำลังได้รับความนิยมค่ะ

กลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์ใยกัญชงทรายทองบ้านห้วยทรายหมู่ที่สาม
ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

เป็นการทำมือแฮนดเมสนะคะทุกขั้นตอนค่ะ
จนถึงกระบวนการขายเลยนะคะ
นางนวลศรีพร้อมใจประธานกลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์ใยกัญชงทรายทอง
เล่าว่าเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ตอนนี้มีสมาชิกกว่า สิบ คนแล้วนะคะ ครับ

แต่ว่าตอนนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วนะคะ
ทั้งในพื้นที่แม่ริมแม่แตง
ผลิตภัณฑ์จากใยกัญชงนะคะมีหลากหลายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอันนี้รองเท้านะคะ
กระเป๋ากระโปรงกางเกงผ้าห่มผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์
และที่สำคัญรางวัลได้รับรางวัลด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เขานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป
และรางวัลล่าสุดคือของดีเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ใยกัญชง อดีตนั้นเคยเป็นเครื่องนุ่งห่มของชาวม้ง
มีความเหนียวมีความนุ่มช่วยกันหนาวได้ดีนะคะ
ขณะเดียวกันสามารถป้องกันแดดได้ด้วย
เสื้อผ้าก็ไม่ยับไม่มีกลิ่นเชื้อราไม่มีกลิ่นชื้นต่าง
ก็ได้ไม่ซักก็ได้สวมใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ทุกขั้นตอนการผลิตจะใช้แรงงานจากคนทั้งหมด
เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการมี หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ
ทำเป็นใยเป็นด้ายเป็นม้วนใยถักทอย้อมซักตากรีด
เย็บเป็นชุดต่างๆบรรจุแล้วก็ขายโดยไม่มีเครื่องจักรเข้ามาช่วยเลยนะคะ
ราคาขายนี่เริ่มกันตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึงหลายพันบาท
นี่เขาโชว์เสื้อแล้วก็โชว์ผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ต่างนะคะ
ผลิตภัณฑ์ยากัญชงทรายทองนะว่าเป็นแฮนด์เมดจากธรรมชาติแห่งเดียวในไทยเลยนะ
ซึ่งไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ค่ะ
เพราะว่ามีวิธีการทำที่เป็นเอกลักษณ์
และกำลังเป็นที่นิยมของคนรักโลก
ช่วงนี้ธีมนี้มานะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยลดโลกร้อน
ใส่ได้ทุกฤดูกาลไม่ต้องซักก็ได้ซักก็ได้
ต้นกัญชงปลูกง่ายโตเร็วนะคุณ
เขาบอกเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุเพียงปีเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ

ลักษณะอวบน้ำเมื่อเป็นต้นกล้าจะสร้างเนื้อไม้ได้อายุประมาณแค่ สองถึงสาม สัปดาห์
เท่านั้นก็สร้างเนื้อไม้ได้แล้วนะครับ
เขาเลยเอาเปลือกของต้นกัญชงเนี่ยนะครับ
มาใช้ประโยชน์แบบนี้เพราะว่าเป็นเส้นใยที่เหนียว
เส้นใหญ่ที่นุ่มนะครับเลยเอามาใช้เป็นอย่างนี้คุณนะครับ
ใช้ในการทอผ้าทำเครื่องนุ่งห่มเป็นรองเท้าเป็นอะไรได้หมดเลย
พอเอามาเป็นเส้นแล้วเขาก็มาถักต่อแบบนี้ ใช่
เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อเป็นผ้าคลุมต่าง ผล